มีผู้ชายคนหนึ่งครับไปขโมยมือถือนักท่องเที่ยวที่ริมชายหาด
ปรากฏว่าโอ้โหกรรมติดจรวด
ชาวบ้านช่วยกันจับได้แล้วมันก็คือหกลุมหนึ่งสิครับคราวนี้
ไม่เกี่ยว
นี่คือคลิปที่นักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็มีภาพชาวบ้านประมาณหกคนนะครับ

รู้จักครับอันนี้ฮะคือคือล้มไปแล้วอะ

ไปขโมยมือถือนะฮะของมือถือของนักท่องเที่ยว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดวรณภาบางแสนนะครับชนบุรี
ตรวจสอบนะฮะร้านค้าที่เกิดเหตุนะครับเปิดบริการช่วงกลางคืน
นายขจรรัศมีเนี่ยเป็นคนขับรถรับจ้าง
บอกว่าปกติหาดวรรณภาปรับปรุงใหม่
มีที่นั่งเล่นให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ
มิจฉาชีพก็เลยฉวยโอกาสตอนนักท่องเที่ยวเผลอเนี่ย
แอบหยิบขโมยนั่นหยิบขโมยนี่นะครับแล้วก็หนีไป
ร้อยตำรวจเอกนัฐกิจเลิศโกศลวง อยู่สพแสนศุกร์เนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่ามีการแจ้งบอก
มีการขโมยโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวที่หาดวรรณภา
ก็เลยไปตรวจสอบไปพบนายชายโยอินเกษม
อายุสามสิบหกคนที่เป็นผู้ก่อเหตุและที่ถูกลุมตืบ
นั่งคอตกหมดสภาพอยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว
ส่วนโทรศัพท์เนี่ยนะครับเจ้าของนะฮะก็เอาคืนไปแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ช่วยกันจับคนร้ายแล้วส่งตัวผู้ก่อเหตุ
ให้กับทางตำรวจมาดำเนินคดี
ส่วนผู้เสียหายนะครับตำรวจก็รอให้มาแจ้งความเพิ่มเติม

แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปครับ